ในเพจหมอแหลปแพนด้านะคะคุณผู้ชมมีการแชร์คลิปภาพอีกคลิปหนึ่งนะคะ
ซึ่งเห็นแล้วหลายคนก็ตกอกตกใจเพราะว่าในภาพนี้เป็นนักเรียนเป็นเยาวชน
แล้วกำลังทำบางสิ่งบางอย่างนะคะอยู่แล้วตรงจุดนี้คือเป็นสถานที่ที่อยู่กลางเมืองกาญจนบุรีเลย
คุณผู้ชมดูเนี่ยค่ะเป็นเด็กนักเรียนกำลังล้อมวงที่เห็นอยู่นี่คือยาเสพติดนะคะ
แล้วระบุพิกัดสถานที่เอาไว้ด้วยนะคะแล้วบอกว่าก่อนเข้าเรียนหลังเลิกเรียน
ตรงท่ารถสังขระบุรีติดกับร้านชานมไปดูกันได้เลย
คือทุกคนตรงนั้นเขาบอกเขาเห็นกันจนชินตาแล้วโอ้โหโลกออนไลน์
สนใจเรื่องนี้กันเป็นอย่างมากเพราะว่ายังอยู่ในชุดนักเรียน

เป็นเยาวชนเป็นกลุ่มเลยนะคะ
ล่าสุดเช้าวันนี้สพเมืองกาญจนบุรีค่ะตำรวจก็นำกำลังไปในพื้นที่นี้แล้วนะคะ
ไปเจอนักเรียนกลุ่มหนึ่งค่ะนะคะ
ก็ไปตรวจค้นกระเป๋าตรวจค้นตามตัวเพื่อที่จะหาสิ่งผิดกฎหมายแต่ว่าไม่เจอนะคะ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบพื้นที่โดยรอบไปเจอค่ะ
รอบนั้นเจออุปกรณ์การเสพถามว่าใช่ของตัวเองหรือเปล่าเด็กก็ตอบว่าไม่ใช่
แต่ตำรวจก็ เชิญตัวมาที่สพเมืองกาญจนบุรีมาตรวจหาสารเสพติดก็ไม่เจอ
ก็เลยแจ้งครูฝ่ายปกครองของโรงเรียนมาร่วมพูดคุยทำความเข้าใจแล้วก็ทำประวัติ
ก็ไม่รู้เด็กมาตรงนี้ทำไมนะคะ
ส่วนการสืบสวนขยายผลเนี่ยทางผู้กำกับสภ.เมืองกาญจนบุรีบอกว่าปกติเนี่ยสายตรวจ
เขาจะลงพื้นที่ตรวจทุกวันเป็นประจำแต่พอมีเหตุการณ์แบบนี้ออกมา
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ดีมากเดี๋ยวจะเพิ่มความถี่ในการตรวจให้มากขึ้นค่ะ
ก็ขอบคุณที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยนะคะ
ต้องเพิ่มการตรวจให้มากขึ้นค่ะเป็นจุดที่เขาบอกเด็กมากันเป็นประจำเลยค่ะ